จะเล่าที่สระบุรีค่ะไม่ต้องให้คุณผู้ชมเดาเลย
เฉลยไปเลยว่าคือชายแต่งกายคล้ายพระ
ไปยืนบินทบาทอยู่ที่พูดแบบนี้เพราะว่าคนแถวนั้นเห็นบ่อยค่ะ
แล้วก็รู้เลยว่าไม่ใช่พระจริง
มีคนถ่ายคลิปนะคะไปถามว่าหลวงพี่ยังไม่ศึกอีกเหรอ
คำตอบที่ได้คืออะไรคุณผู้ชมลองฟังดูค่ะ

คนถ่ายคลิปเข้าไปถามว่าโดนจับไปรอบนึงแล้วไม่ใช่เหรอทำไมยังไม่ศึกอีก
แต่คำตอบที่ได้คือ พระมีแมสมีแมสของจริงอยู่
พี่อุ๋ยคือยังไงคะคือถามไม่ตรงคำตอบหรือตอบไม่ตรงคำถาม
คงไม่รู้จะตอบอะไรแล้วมั้ง
คืองงมากแล้วคนถ่ายคลิปที่ถ่ายคลิปและถามคำถามนี้ก็เพราะว่าเคยเห็นแล้ว
ว่าเป็นพระปลอมแล้วรู้แล้วว่าเคยโดนจับไปแล้วแล้วทำไมยังกลับมาโผล่ตรงนี้อีก
นี่ตอนแรกนี่ยืนอยู่อย่างนี้เลยนะไปยืนอยู่หน้าบ้านชาวบ้านเขาเนี่ยไม่รู้จะมา ขอข้าวขอเงินหรืออะไรยังไงก็ไม่รู้
เขาบอกว่าชายแต่งกายคล้ายพระคนนี้ มาทำแบบนี้หลายครั้งแล้วนะคะ
จับไปปุ๊บเอ้ากลับมาใหม่
นี่คือก่อนหน้านี้ที่เขาเคยเจอ

คนเขาก็เสื่อมศรัทธาแล้วเขารู้กันหมดแล้ว
ว่าคือพระปลอมไม่มีใครกล้าจะใส่บาทแล้ว
รอบนี้ถ้ามีคลิปออกไปรอบที่สามอะพี่
เหรอ ตำรวจจับไปแล้ว สึกแล้วก็กลับมาใหม่
เขาชอบโบกรถขอตังค์แล้วคนก็กลัวเลยพี่
กลางค่ำกลางคืนยังเดินอยู่เป็นพระอะไรอย่างนี้
ครับ ไอ้คลิปนี้ที่ที่ทำเนี่ยเพื่ออะไร

เพราะหลาย ๆ จังหวัดตอนนี้มันก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้เยอะครับพี่
ตลาดอำเภอพระพุทธบาทนางสุวรรณาค่ะ
บอกว่าก่อนหน้านี้เคยใส่บาทให้กับผู้ชายคนนี้นะ
แต่ตอนใส่บาทเนี่ยรู้สึกแปลกแล้ว
เพราะว่าดูไม่สำรวมเลย
ไม่เหมือนกับพระสงฆ์รูปอื่นไม่เหมือนพระสงฆ์ทั่วไป

ยืนอยู่ตรงนั้นพอคนเดินผ่าน
ก็ถามคนเดินผ่านว่าอ้าวไม่ใส่บาทกันเหรอ

แล้วก็เดินวนไปเวียนมาแล้วก็พูดประโยคซ้ำ
ว่าทุกวันนี้คนไม่ใส่บาทกันแล้วเหรอ

เวลาให้พรก็เหมือนสวดไม่เป็นพี่อุ๋ย
ก็เลยรู้เลยว่าไม่ใช่พระจริงแน่ ถ้าพระจริงๆอะเขาต้องสวดเป็น อันนี้เขาสวดไม่เป็น
สวดเหมือนหลวงพ่อที่ยืนแบบไม่เดินน่ะนั่นน่ะเขาจะนั่นน่ะนั่นน่ะอย่างนั้นเขาจะสวดอย่างนี้เขาไม่สวดงั้นเนี่ย ไม่มีไม่มีไม่มีไม่มี หนูพอเขาไม่
ปุ๊บหนูมองหน้าเขาอะเขาเขาก็ไม่พูดอะไรเขาก็เดินไป ส่วนคุณป้าวัยเจ็ดสิบสองนะคะเป็นเจ้าหน้าที่ทำความสะอาด
ลานสำนักปฏิบัติธรรมชาวบ้านเขาเรียกกันว่าป่าช้าตาลอยวัดพระพุทธบาท
ก็เล่าให้ฟังว่าเคยเห็นผู้ชายคนนี้แต่งกายคล้ายพระ
เหมือนพยายามจะไปรับบินทบาทอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็จะเดินเข้าไปหลังป่าช้า
บางทีมาอยู่ตรงนี้สองสามวันแล้วก็หายไปเป็นสัปดาห์
แล้วก็กลับมาใหม่ บางทีมาคนเดียวบางทีมากันสองคน
คือแต่งตัวเป็นพระทั้งสองคนเลยแต่ทุกวันนี้ไม่เห็นแล้วนะ
ทีมข่าวก็ขับรถตามหานะคะตามหาชายแต่งกายคล้ายพระคนนี้
ก็คือในคลิปที่ให้ดูไปเขาจะเดินอยู่ริมถนนใช่ไหม

จริงนี่นักข่าวเลยถาม ไปไหนเนี่ยจะไปไหน ว่ายังไง
ก็บอกว่าจะเอาพระเครื่องหลวงพ่อเงินไปปล่อยให้ชาวบ้านแถวตลาด
แล้วบอกว่าเนี่ยเป็นพระจริงบวชที่วัดในจังหวัดสกลนคร
พอขอดูใบสุทธิบอกหายใบไอ้นี่มันหายไปแล้ว

ค่ะ นั่นน่ะสิกำลังจะพูดเลย จะเอาพระไปปล่อยเช่าให้ชาวบ้านเช่าพระ มันกิจของสงฆ์ไหมเนี่ย โอ้แล้วหนวดเนินนี่เฟิ้มไปหมดดูสิ
แล้วพูดจาวกวนมากคุณผู้ชมลองฟังดูค่ะ
คุณพ่อชื่ออะไรชื่อจริงอะ คุณพ่อชื่อจริงชื่ออะไร?
สุชาติของจริง สุชาติ
แล้วหลวงพ่อเป็นพระจริงไหม?
พระจริงนี่แหละจะเดินไปดูพระ

ลอรี่ส่งของเข้าของแพงโทรคุยกับ โยมพ่อโยมแม่บอกให้โทรคุยเอา

โทรโทรคุยแมสอันนี้เป็นแมสของจริงโทรคุยเป็นแคลอรี่ส่งของเข้าของแพง
แล้วลุงพ่อมีใบมีใบสุทธิป่ะ ฮะ มีใบสุทธิป่ะ

ใบสุทธิ หาย แล้วบอกว่าเป็นแค ลอรี่ เป็นแคลอรี่ส่งของ เข้าของ แพง หลวง พ่อชื่ออะไรชื่อจริงอะ หลวงพ่อชื่อจริงชื่ออะไร สุชาติคงจริง ส่ง ส่ง แล้ว ลุงลุง

ก็เลยงงไม่แน่ใจว่าแกป่วยมีอาการทางจิตทางประสาทอะไรหรือเปล่า
แล้วถ้า ป่วยแล้วมา แต่งกายเป็นพระแล้วมาเดินแบบนี้เห รอโยมพ่อโยมแม่บอกให้โทรคุยเอา อ๋อ
แต่ระหว่างที่ทีมข่าวชวนคุยทีมข่าวก็ติดต่อตำรวจนะ ก็เรียกตำรวจนะคะ
สพพระพุทธบาทให้มานำตัวไปตำรวจบอกว่าก็ต้องประสานทางฝ่ายฝ่ายพุทธฝ่ายพระสงฆ์ก่อนนะคะ
ก็ไปไปมาเหมือนก็เดินหายไปเลย นักข่าวบอกเดินหายไปเร็วมาก อืม
ตำรวจจะขอตรวจสอบใบสุทธิ แต่สุดท้ายก็คือน่าจะเป็นพระปลอมนั่นแหละ
ก็อยากจะให้เจ้าของคลิปไปแจ้งความเพิ่มตำรวจบอกแบบนี้นะคะ
ที่สพพระพุทธบาทนะคะเพื่อ จะดำเนิน คดีตามขั้นตอนของกฎหมายไม้พื้นที่ก็ไม่มี
สุดท้ายเหมือนเหมือนแกเดินหนีหายไปเลยนะคะ